ไปดูเหตุการณ์ไฟไหม้กันหน่อยนะคะที่โรงเรียนแห่งหนึ่งค่ะ
ที่จังหวัดน่านอาคารเรียนเนี่ยเผาโอ้โหมันวอดวายเลยทีเดียว
เกิดเป็นเพลิงลุกไหม้เมื่อคืนที่ผ่านมานี้เองนะคะ
สักประมาณห้าทุ่มเป็นโรงเรียนบ้านนาราบค่ะ
ที่อำเภอนาน้อยจังหวัดน่าน
เปลวไฟเนี่ยอย่างที่เห็นภาพดูน่ากลัวมากนะคะโหมลุกไหม้อย่างรุนแรงค่ะ
เจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานต้องประสานกันไม่ว่าจะเป็นตำรวจฝ่ายปกครองเอง
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงเข้าไปดับไฟค่ะ รถน้ำเนี่ยต้องระดมกันมาในหลายอำเภอเลยนะคะ
เพื่อระงับเหตุค่ะอาคารที่เกิดเพลิงไหม้เป็นอาคารเรียน
ครึ่งปูนครึ่งไม้ ไฟไหม้บริเวณชั้นบนด้านบนแล้วค่ะ
จนวอดไปหมดเลยส่วนชั้นล่างเนี่ยมันเป็นปูน
เจ้าที่เนี่ยระงับเหตุเอาไว้ได้ทันก็เลยไม่ได้เสียหายมากนัก
แต่ด้านบนเนี่ยเสียหายหมดนะคะใช้เวลาเกือบชั่วโมงค่ะ
สุดท้ายสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้
เพราะดีที่มันยังไม่ได้ลุกลามไปที่อาคารข้างเคียงนะคะ
แต่เจ้าหน้าที่ตอนนี้กำลังต้องไปตรวจพิสูจน์ก่อนว่า
สาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้ครั้งนี้มันเกิดจากอะไร
เพราะมันเกิดขึ้นในช่วงเวลากลางคืนที่ไม่ได้มีคนอยู่

แล้วเรื่องของมูลค่าความเสียหายยังประเมินไม่ได้นะคะ
เขาบอกว่าเดี๋ยวต้องมีการวางแผนการเรียนการสอนด้วยนะ
ในวันเปิดเรียนก็คือวันพรุ่งนี้
เพราะว่าตอนนี้หลายๆโรงเรียนเนี่ยเปิดเรียนกันหมดแล้วนะคะ